ส่วนโปรแกรมทีมชาตินะครับเริ่มต้นก่อน
อย่าลืมเปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับในเวลาสี่โมงเย็น
เป็นต้นไปกับศึกไทยแลนด์ไฟฟ์สองพันสิบแปด
เกมแรกของทีมไทยจะพบกับทีมชาติอังกฤษครับ ในกีฬาฟุตซอลนี้ก็อาจจะไม่รับความนิยมที่อังกฤษมากนักเหมือนกับฟุตบอลนะครับ
แต่พวกเขากำลังพัฒนาทีมเพื่อยกระดับขึ้นมาเป็นแถวหน้า
ในการให้สัมภาษณ์ของปูปิสนะครับก็บอกว่า รายการนี้แน่นอนครับ
ทีมไทยอยากจะให้นักเตะหน้าใหม่ได้สัมผัสเกมก่อนไปชิงแชมป์อาเซียนในช่วงเดือนหน้า
ซึ่งเป็นการสร้างทีมให้นักเตะใหม่หลายต่อหลายคนได้มีโอกาสในการลงเล่น
เจอกับอังกฤษนั้นก็มองว่าเป็นทีมที่กำลังพัฒนาในยุโรป
นี้ถือเป็นการมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปนะครับ
ซึ่งอังกฤษเองนะครับในชุดนี้เดินทางมาเนี่ยก็ขาดตัวหลักเพียงแค่สองคนเท่านั้นจากชุดชิงแชมป์ยูโรรอบคัดเลือกครับ
ตัวเขาก็หวังว่าจะพาทีมเป็นแชมป์ในรายการนี้ครั้งแรกให้ได้ในฐานะกัปตันทีมครับ
เกมแรกครับทุกๆรายการหรือว่าทุกๆเกมที่มันเป็นเกมแรกเนี่ยมันมันยากเสมอ
และอีกอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวเราเองเราก็ไม่เคยเจอกับเขามาก่อน
ถึงอันดับโลกหรือว่าอะไรเขาอาจจะยังยังน้อยกว่าเรานะครับ
แต่ผมก็มองว่าเดี๋ยวนี้มันประมาททีมไหนไม่ได้
ส่วนใครสนใจดูเกมในคู่แรกนะครับ
บ่ายโมงสี่สิบห้ามาเลเซียจะพบกับอูสเบกิสถานนะครับ
แล้วก็จบคู่นี้ครับสี่โมงนะครับสี่โมงเปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับ
ไทยพบกับอังกฤษนะครับเรายิงสดจากอินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
เกมก็จะเริ่มแข่งขันเวลาสี่โมงสิบห้านาทีครับ